เอามาดูเรื่องนี้ที่เชียงใหม่คุณผู้ชมคะจำได้ใช่ไหมคะ
เมื่อวานที่เล่าเรื่องผู้ชายคนหนึ่งเอารถไปซ่อม
ซ่อมนานเป็นปีทวงแล้วก็ยังไม่ได้รถคืนนะคะ
ทราบแต่ว่าเจ้าของอู่เนี่ยเอารถของตัวเองเนี่ย
ไปให้เจ้าหนี้ของเจ้าของอู่เนี่ยใช้ก่อนแก้ขัดค่ะ
ต้องไปแจ้งความเป็นปีก็ยังไม่ได้ขับรถตัวเองนะคะ
จนล่าสุดเขาก็ประกาศตามหาแล้วก็เจอแล้วค่ะคุณผู้ชมในที่สุดเนี่ยนะคะ
วีออสสีขาวหมายเลขทะเบียนงองูฉอฉิงห้าห้าสี่ศูนย์เชียงใหม่ของคุณอาม
หรือคุณทันพิสิทธิ์อินสันค่ะ ปีนึงอะที่ไม่ได้ขับเลยแล้วหายไปนะคะ
เขาไปเจออยู่ที่ลานจอดรถของหอพักแห่งหนึ่งหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
แล้วสภาพนะคุณผู้ชมนี่ดูสภาพข้างใน
แต่เจ้าของคุณอามเนี่ยดีใจมากได้เจอรถตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คือจำได้ไหมคะเขาไปทวงถามกับเจ้าของอู่ไม่รู้กี่ครั้ง
แล้วก็ถูกบายเบียงแจ้งความก็แล้วก็ยังไม่เจอจนต้องประกาศหาเอง
คือโอ้โหน่าเห็นใจมากจริงนะคะเนี่ย
เอาไปให้อู่แห่งหนึ่งที่อำเภอสารพีซ่อม
แล้วเจ้าของอู่ก็บอกว่าเอาไปให้เจ้าหนี้เขาใช้ก่อน
คุณอามเนี่ยผ่อนกุญแจสำรองเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเนี่ยมาตลอดเลยนะ

เขายืนยันบอกไม่ได้จะดำเนินคดีเจ้าของอู่นะคะ

เพราะเขาเองเนี่ยตกลงรถเนี่ยเอามาให้ซ่อมก็ยังจะขับไม่ได้นะ
ก็ยังต้องเอาไปซ่อมใหม่ให้กลับสู่สภาพเดิม

แล้วก็ความเดือดร้อนจากการที่ไม่ได้มีรถยนต์ใช้มาเกือบปี
อันนี้ก็เป็นบทเรียนที่หนักหนาสาหัสจริงค่ะ

เขาก็ติดติดต่อ inbox มาครับ
ว่าเออรถพี่อยู่กับผมนะอย่างเงี้ยน้องเขาก็โอเคครับ
เขาก็ยินยอมที่จะคืนรถให้เรา
ก็ติดต่อคุยกันว่าเออเดี๋ยวพี่มารับรถนะ

แล้วก็ได้คุยกับเรื่องที่ของเขาที่ดำเนินคดีอยู่

ว่ารถอะเป็นของเขาเขาเลยมาวางเป็นประกันไว้
ก็เหมือนที่เขาพูดกับผมว่าเขาเอารถคนอื่นมาให้ผมใช้
แล้วก็เขาก็อ้างว่าเป็นรถของเขาอย่างเงี้ยครับเหมือนกันเลย

ตามหามาเป็นปีอยากจะขับรถก็ไม่ได้ขับ
คุณไอซ์เนี่ยค่ะก็คือคนที่อินบล็อกไปหาคุณอาม
เป็นคนที่เจ้าของอู่เอารถมาให้ใช้
คุณไอซ์ยืนยันบอกเขาก็ไม่เคยรู้มาก่อน

เพราะว่าเจ้าของอู่อ้างว่าเนี่ยรถเขา

ระหว่างซ่อมเนี่ยค่ะเขาก็เลยเอามาใช้นะคะ
เขาบอกตัวเองเนี่ยก็เป็นเหยื่อเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเขาก็เอารถยนต์เข้าไปซ่อมในอู่นี้เมื่อกลางปีที่แล้ว
ผ่านไปสามเดือนรถตัวเองถูกลื้อชำแหละอะไหล่หายไปเสียหายกว่าหนึ่งแสน
ก็เลยเอารถไปซ่อมที่กรุงเทพแล้วไปแจ้งความเจ้าของอู่
จนเป็นที่มาที่เจ้าของอู่เนี่ยต้องเอารถของคุณอามมาให้เขาใช้

เอารถของลูกค้าไปให้ลูกค้าคนอื่นใช้แก้ขัด
ทั้งที่ตัวเองเนี่ยทำเรื่องเสียหายไว้นะคะ
เดี๋ยวทั้งสองฝ่ายเขาไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วค่ะ